นักร้องลูกทุ่งเสียงหวานพี่อำพรแหวนเพชรถ้าพูดชื่อนี้ก็ต้องร้องเพลงเขาเลยคุณขวัญ
เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดี แต่กูมีน้ำใจ ตั้งแต่เล็กๆโตมา
คำพูดคำจากูพูดแต่ภาษาไทย เอฟซีตัวจริงต้องยกให้เรือนขวัญนะคะ
ถือว่าเป็นน้องรักพี่อำพรแหวนเพชรเลยละกันแต่ขอเล่าพี่อำพรให้ฟังแล้วกัน
เมื่อวานนี้พี่อำพรแกเดินทางกลับไปทำบุญที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
เกดอำพรแหวนเพชรนี่นะเดินทางไปไหว้พระพุทธรูปแกะสลักภูผาใหญ่ที่สุดในโลก
ใครเคยไปเล่าให้ฟังหน่อยนี่ที่ชื่อว่าหลวงพ่ออู่ทองหรือว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
ที่วัดเขาธรรมเทียมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนี่แหละคุณผู้ชมพร้อมกันนี้ค่ะ
พี่เกดก็ได้ทำการเสี่ยงเซียมซียักษ์โอ้โหยักษ์อีกแล้วแต่ว่ายกขึ้นมาเขย่าไม่ไหวคุณผู้ชมดูก่อนนั่นน่ะถังเซียมซีใหญ่แบบนี้เลย

ว่าสลับตาหยิบแล้วกันเขาเรียกอะไรหลับตาหยิบ
แล้วก็ หยิบตาคนกันไปนะคะหยิบมาได้เลขสามจ้านี่เห็นไหม
ไทย เออเป็นเลขไทยคุณผู้ชมนะก็เลยมีเขียนอธิบายด้วยบอกว่าเลขนี้นะ
ใครที่หยิบได้เลขสามชื่อเสียงจะเรื่องลือระบือไกล
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่เก๋คือดังอยู่แล้วดังปังเปรี้ยงกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
คิวงานเยอะอยู่แล้วเชียวนะฮะคุณผู้ชมขาจากสุพรรณสุพรรณบุรีนะคะ
เราขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่กันหน่อยดีกว่าไปตามนักร้องหนุ่มหล่อเต๋าภูสินค่ะ
ขันดอกบูชาเสาอินทะขินหรือว่าเสาหลักเมืองเชียงใหม่
คุณพลอยเคยอธิบายให้ฟังแล้วอยู่ที่วัดเจดีหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ซึ่งประเพณีดังกล่าวเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ค่ะ
ในวันที่จัดงานนี้นะเต๋าเองก็เดินทางไปร่วมพิธีด้วยนี่ยิ้มหวานมาฝากด้วยนะฮะ
แล้วก็เต๋าเนี่ยเล่าให้กับผู้สื่อข่าวเราฟังบอกว่า หกเจ็ด ปีก่อนนะพี่นะ
เคยจ้างวงโปรงลางจากวิทยาลัยนาตสินร้อยเอ็ดมาทำการแสดงที่นี่ด้วย
รวมไปถึงขอพรให้สำเร็จลุล่วงทันใจ
แอบกระซิบบอกมาด้วยว่ามิถุนายนนี้พี่จู่ผมก็มีพรีเซนเตอร์เขาให้หนึ่งตัว

นอกจากจะทำบุญที่วัดเจดีหลวงแล้วนะฮะหนุ่มเต๋าก็ออกเดินทางไปทำบุญที่วัดพระธาตุดอยคำ
ตีระคังให้ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนระคังยิ่งขึ้นไป
แล้วคุณผู้ชมบอกเลยนะถ้าหลวงพ่อทันใจนะท่านยังมีอายุอยู่มีชีวิตอยู่นะ
จะมีอายุประมาณห้าร้อยสิบเอ็ดปี

หนุ่มเต๋าก็เลยไม่พลาดจัดลอตเตอรี่มาห้าใบจุกนะ
เผื่อว่างวดที่จะถึงนี้จะรับทรัพย์ไปก้อนโต
เลขที่หนุ่มเต๋าซื้อนะเราไม่บอกแค่สามตัว

พี่เกดอำพรทั้งน้องเต๋านี่นะฮะต้องบอกเลยว่าขอบคุณจริง
ส่วนตัวเออปิดท้ายกันที่นักร้องหนุ่มการทัศนะค่ะ

ไปที่วัดใหม่สุปดิษฐารามที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
แล้วต้องบอกเลยว่าสมกับเป็นนักร้องสายมูจริง
เพราะว่าหลังจากไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแล้วนะคะ
เจ้าตัวก็ได้ทำร่วมพิธีปิดทองคำแท้ค่ะ
เปิดดวงเศรษฐีพระศิวรีเรียกทรัพย์กวักหงิกหงิกหงิก
อยู่ที่ตรงหน้าผากคุณผู้ชมแล้วก็แปะแผ่นทองที่ลิ้น
แปะทำไมพูดจาอะไรใครก็เชื่อใครก็ฟังเออกับพระอาจารย์เต๋าที่วัดใหม่สุประดิษฐารามที่นครป
มนี่แหละเป็นการเสริมเมตตาด้านการงานใครที่แบบชื่นชอบเรื่องนี้ตามรอยกันไปได้คุณผู้ชม อ้าววัดนี้
ฉันไปแล้วนี่ฉันไปเจอกับอาจารย์เต๋ามาแล้ว โอ้โห ครบสูตรเต็มที่ อืมอ๋อเห รอ ดี ไหมดีไหมปังไหมอ๋อ ได้แปะหน้า ผากมาแล้วปะอืม ใช่ค่ะนอกจากนั้นนะคะที่เสริมความปังมาแล้ว
เอาใจนักเสี่ยงโชคด้วยการเสี่ยงเซียมซี
ร่วมกับเพื่อนแล้วบอกเลยว่าเป็นพลัง
โอ้โหเพราะเซียมซีมันใหญ่คุณผู้ชม

เลขที่ได้ก็คือ หนึ่งเก้า

หนึ่งอะถูกแต่ไม้ที่สองอะอันบนเหมือนเจ็ดอันนี้

ตัวเลขมันไม่ค่อยชัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นงงเป็นเงา
ของแบบนี้มันแล้วแต่ดวงเชอรี่ว่าหนึ่งเก้าแจ๊กกะลินว่าหนึ่งเจ็ดเก้าเออ